คุณผู้ชมครับเราพาไปดูต่อที่ภูทับเบิกหน่อย
ทราบกันดีอยู่แล้วว่าภูทับเบิกเป็นแหล่งท่องเที่ยว

คือคนขับรถสองแถวเนี่ยมีนักท่องเที่ยวไปเต็มคัน
จอดหน้าร้านขายของร้านหนึ่งไปขวางหน้าร้านเขา
แต่เอาคนที่อยู่บนรถไปซื้อของร้านอื่น
โอ้โหแม่ค้าไม่พอใจเอามีดไล่ฟันคนขับรถสองแถวอะฮะ
มาจอดหน้าร้านฉันแล้วทำไมให้คนไปซื้อของร้านอื่น

นี่เห็นมีดไหมฮะก็เป็นร้านขายของฝากริมทางเนอะที่ภูทับเบิก
คือเขาเป็นแม่ค้าชาวมุ้งครับเขาถือมีดทำท่าทำทางขู่
คนขับสองแถวชื่อว่านายอมรเทพ
เขาเป็นคนขับสองแถวนำเที่ยวที่ภูทับเบิก
เอารถไปจอดที่บริเวณหน้ามร้านของเขาแหละนะฮะ
แล้วก็นักท่องเที่ยวเนี่ยเดินไปซื้อของร้านอื่น
โอ้โหรถสองแถวพาลูกค้าจากสตูนไปเที่ยวภูทับเบิก
จอดแวะซื้อของฝากเขาเรียกว่าตลาดมงค์บนภูทับเบิกครับ
ตำบลวังบันที่อำเภอหล่มเก่าเพชรบูรณ์นะฮะ
คนขับสองแถวคนนี้รีบขยับออกแทบไม่ทันเลย

แต่ไม่ทันไรมีลูกชายของเจ้าของร้านนะ
พาเพื่อนสามสี่คนแต่ละคนมีมีดทุกคน
ข่มขู่ทำร้ายคนขับสองแถว
คนขับสองแถวเองก็พยายามพูดจาชี้แจงว่ามันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะฮะ
ก่อนที่เรื่องจะจบแบบไม่ได้มีการทำร้ายร่างกายเสียเลือดเสียเนื้อกันไปนะฮะ
แต่ว่าหลังเกิดเหตุการณ์นี้มีการโพสต์คลิปนี้ลงโซเชียลปรากฏว่า
โอ้โหมีคนเข้าไปคอมเมนต์เยอะแยะมากมาย
ถึงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมกับเจ้าของร้านคนนี้ทั้งแม่ค้าเองทั้งลูกเขาเอง
เนื่องจากว่ามันคือการทำลายภาพลักษณ์อันดีงามของแหล่งท่องเที่ยวอย่างภูทะเบิก
แล้วก็บอกด้วยว่าโอ๊ยแม่ค้าคนนี้นะ
พฤติกรรมแบบนี้บ่อย
มีพฤติกรรมแบบนี้กับนักท่องเที่ยวบ่อยมากหลายครั้งแล้ว
มักจะขับไล่ไม่ให้จอดถ้าไม่ซื้อร้านเขาไม่ให้จอด

ขณะที่ชาวมงค์บางคนเองก็บอกว่าโอ้ยมงทั่วไปไม่ได้มีพฤติกรรมแบบนี้นะ
อย่าไปเหมาว่าคนที่เป็นคนมงค์เป็นแบบนี้ทั้งหมด
ใช้คำว่ามุ้งคำเดียวนี่มากันหลายคนเลยนะ
เหมารวมไม่ได้เป็นแค่ผู้หญิงคนนี้คนเดียวเท่านั้นนะครับ
อีกด้านหนึ่งก็มีคนที่ไม่ได้ปลื้มรถสองแถวด้วยบอกว่า
รถสองแถวไปรับเงินสินบนไปรับเงินสินน้ำใจมาจากบางร้าน
ก็เลยพานักท่องเที่ยวไปซื้อของแค่ร้านนั้นร้านเดียว
ก็เลยเป็นประเด็นโต้เถียงกันไปมาแม่ค้าเองก็ไม่พอใจ
คนขับสองแถวเองก็ไม่พอใจนะฮะ
ด้านคนขับสองแถวไปแจ้งความแล้วให้ติดตามแม่ค้าคนนี้กับลูกเนี่ยมาดำเนินคดี
เดี๋ยวตำรวจจะเรียกทั้งสองฝ่ายไปปรับความเข้าใจกัน
เนื่องจากว่าทั้งสองฝ่ายก็ต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน
เพราะว่าก็ยังคงต้องทำมาหากินบนภูทับเบิกต่อไป
มันเป็นพื้นที่ข้างทางและข้างทางมันจะมีหลายร้านติดกัน
ใช่แต่ก็จะทราบดีแหละว่าบางคนเขาก็มีแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ
ร่วมมือกันกับร้านนี้เป็นขาประจำกันอยู่ก็เอาคนไปซื้อของแค่ร้านนี้อะไรแบบนี้
แต่ก็ไปจอดขวางร้านเขาไม่ได้เขาก็ว่าอย่างนั้นนะครับ